ดูกันต่ออันนี้เหตุสลดของชายวัยยี่สิบปี
ถูกยิงเสียชีวิตภายในบ้านเอื้ออาทรย่านสายไหมนะคะ
ตำรวจมีการสอบสวนพยานเบื้องต้นแล้วปรากฏว่ามีการแชทลวงออกมายิงค่ะ
ล่าสุดทางมือปืนก็ออกมามอบตัวกับกรณีนี้แล้วนะคะ
ครับ ตำรวจสนสายไหมค่ะพร้อมด้วยทางด้านของตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบบริเวณที่พักบันไดชั้นสองที่อาคาร สี่สิบสี่ ภายในหมู่บ้านเอื้ออาทรย่านสายไหม
ไปพบศพของนายณัฐพัฒน์เกตพรหรืออามอายุ ยี่สิบ ปี ถูกอาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงเข้าที่ท้องด้านขวาหนึ่งนัดค่ะ
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่กู้ชีพพยายามปั๊มหัวใจนานกว่า สามสิบ นาทีไม่เป็นผลนะคะ เสียชีวิตในเวลาต่อมา
หนุ่มอายุยี่สิบปีซึ่งเป็นเพื่อนของผู้ตายค่ะเขาเล่าค่ะบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายกับแฟนสาวมาหาเขาที่ห้องพักซึ่งอยู่ชั้นสามของอาคารสี่สิบสี่
พอมาถึงก็มานั่งพูดคุยกันอยู่ได้ประมาณสิบนาทีเนี่ยนะคะผู้ตายกับแฟนมา
จากนั้นค่ะมีโทรศัพท์เข้ามาหานายณัฐพัฒน์หลายครั้งดูจากลักษณะการพูดคุยก็ดูแล้วเหมือนสนิทสนมนะคะ
จนกระทั่งช่วงประมาณตีสองมีข้อความแชทบอกว่ามาถึงแล้ว จากนั้นผู้ตายก็เลยออกจากห้องไป ครับ
เดินลงบันไดไปแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ก็รีบวิ่งออกไปดูค่ะปรากฏว่านายนัทพัฒน์นอนหายใจรวยรินแล้ว
ก็พูดว่าไม่ไหวแล้วแล้วเขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
จังหวะได้ยินเสียงปืนวิ่งลงมาดูเนี่ย ปรากฏว่านอนนอนล้มอยู่แล้ว แล้วก็พูดไม่ไหวแล้ว
คาบันไดนะฮะระหว่างทางขึ้นชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยนะฮะ
ทีนี้พอไปถามรอปภอาคารนี้ค่ะนายสมนึกรัศมีเขาบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นชายวัยรุ่นสี่คน มายืนซุ่มอยู่บริเวณทางขึ้นอาคาร สี่สิบ ครับ
ก็เลยยืนสังเกตการณ์อยู่ห่างห่างจากนั้นชายวัยรุ่นสองคนเดินขึ้นบันได
ส่วนอีกสองคนรออยู่ด้านล่าง แล้วไม่นานนักได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ครับ
ที่กลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดจะวิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์สองคัน
แล้วขี่จักรยานยนต์หนีไปเลยค่ะ ข้อมูลจากรปภสำคัญมากนะ
มีก่อเหตุสี่คนนะคะทีนี้ชุดสืบสวนเขาก็เลยตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่
และเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายน่าจะใช้ในการหลบหนีเพื่อหาเบาะแส
ก่อนนำตัวนายโม่ที่เป็นคนใช้โทรศัพท์แชทข้อความส่งมาหาผู้ตาย
มาสอบสวนที่สนสายไหมนะคะ
เพราะว่าตรวจสอบจากโทรศัพท์มือถือสำคัญนะ
คือโทรศัพท์มือถือผู้ตายมีข้อความอะไรมาและใครโทรมาเป็นคนสุดท้ายเลย
ใช่ค่ะนี่แหละแชทนี้แหละนายโม่เนี่ยเป็นคนที่แชทเรียกเขาออกมา
นายโม่ก็ให้การกับตำรวจบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาถูกนายสุรเดชอาจอ่อนศรี
หรือคมอายุยี่สิบหกปีใช้อาวุธปืนจ่อหัวบังคับ
ให้ตัวเขาเนี่ยพิมพ์ข้อความแชทกับนายนัทพัฒน์ผู้ตาย
เพื่อจะล่อลวงให้ออกมาแล้วจะได้ทำร้ายนะคะ
เหมือนแบบมาถึงแล้วพี่อะไรลงมารับหน่อยอะไรเนี่ยแล้วก็ผู้ตายก็ลงมารับเนี่ยนะฮะ
พอผู้ตายเดินมาถึงชั้นสองเห็นในคมชักอาวุธปืนออกมาจากเอวจ่อยิง
นายณัฐพัฒน์ต่อหน้าต่อตาแล้วขับรถหนีไปค่ะ
ปมเหตุตัวนายโม่เนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้นายณัฐพัฒน์มีปัญหาส่วนตัวกับนายสุรเดชมาก่อน
แต่ไม่สามารถเคลียร์ปัญหากันลงตัวค่ะ
ล่าสุดนายสุรเดชเองก็ติดต่อนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ช่วยนาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพสสพรรคเพื่อไทย
ให้พาเข้ามอบตัวกับตำรวจสนสายไหมแล้วด้วยนะคะ
นี่คือคนก่อเหตุโดยพนักงานสอบสวนสอบปากคำนานกว่าสี่ชั่วโมง
ก่อนจะคุมตัวนายสุรเดชไปตรวจพิสูจน์หลักฐานเพื่อเก็บคาบเขม่าวดินปืน

ใช่แล้วก็วัตถุพยานเพิ่มเติมนำไปประกอบสำนวนคดีแล้วก็ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
เรื่องต้นทางผู้ต้องหาสารภาพบอกว่าลงมือก่อเหตุจริง

มาจากเรื่องส่วนตัวไม่สามารถเคลียร์กันได้อีกทั้ง ผู้เสียชีวิตเอง อืม
ขู่ทำร้ายเขาตัวเองกลัวก็เลยชิงลงมือก่อน
โดยบังคับเพื่อนรุ่นน้องของผู้เสียชีวิตให้โทรศัพท์หา
จะได้ทราบว่านายนัทพัฒน์อยู่ที่ไหนแล้วเดินทางไปก่อเหตุยิงค่ะ
ฟังเสียงของผู้ก่อเหตุหน่อยค่ะ ได้ยินมาว่าเขาบอกว่า
เจอผมจะยิงผมเลยผมก็เลยเนี่ยแหละครับคำนี้แหละครับ
ที่ว่าเจอผมจะยิงผมเลย จนตอนนี้มีอะไรอยากจะพูดกับทางครอบครัวของ
อาร์มหรือเรารู้สึก สำนึกอะไรยังไงพูดได้
ผมขอพูดตรงเลยครับบางทีลูกน้าก็ห้าวเกินไปครับ
ถ้าลูกน้าไม่ห้าวผมจะไปทำทำไม นะฮะ
ทางผู้ต้องหาบอกว่าขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพเพราะกลัวความไม่ปลอดภัย
เพราะว่าช่วงเข้ามอบตัวญาติของผู้เสียชีวิต
แสดงความไม่พอใจและพยายามจะเข้ามาทำร้ายเขานะคะ
วันนี้พนักงานสอบสวนก็จะควบคุมตัวผู้ต้องหา
ไปฝากขังผลัดแรก ที่ศาลจังหวัดมีนบุรีนะคะครับ
นี่ฮะญาติผู้เสียชีวิตก็ตะโกนด่าญาติของผู้ก่อเหตุเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็ส่วนภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้

คือก้มกราบแม่ของเขาเองนะครับ
ก็แม่ของเขาก็เสียใจเหมือนกันที่ลูกชายไปยิงคนอื่นนะครับ
แต่ว่าเรื่องของความผิดก็เป็นไปตามข้อบทบรรยัติของกฎหมายแล้วฮะ